สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
คุณผู้ชมครับภาพเมื่อสักครู่นี้หลายคนคงคุ้นหูคุ้นตากันดีนะครับ

แต่ว่าหนึ่งเรื่องที่กลับมาสร้างความวิตกกังวล

ก็คือกระแสข่าวตามโลกโซเชียลต่างนะครับ
ปีนี้เมืองไทยมีโอกาสเจอน้ำท่วมใหญ่นะครับ

มีโอกาสที่จะเจอน้ำท่วมภายในสามสัปดาห์
ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นจริงมากน้อยแค่ไหนครับ
ค่ำคืนนี้เราจะมาคุยกับผู้ที่รับผิดชอบเรื่องนี้

เขาก็ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของอวกาศซะส่วนใหญ่
แต่ตอนนี้มาเตือนเรื่องของน้ำท่วมซะแล้ว

คือถ้าเขาเตือนเขาคงผมว่าเขาเตือน บังกลาเทศ

หรือเพราะว่ามีพายุเข้าบังคลาเทศนะครับ

เพราะฉะนั้นข่าวนี้เป็นข่าวที่คนไทยเราเองแหละครับ
พวกนักเรียนคีย์บอร์ดทั้งหลายปล่อยข่าวมา

จะมีน้ำท่วมเยอะฝนตกหนักแบบนี้อีกไหมครับ
สำหรับฝนตกหนักยังมีอยู่นะครับ
คือหลังจากวันที่หกไปก็ยังมีฝนมาอีกรอบหนึ่งนะครับ

ซึ่งเวลาฝนตกมาพื้นที่ของสุพรรณอ่างทองอยุธยา

ก็เป็นท่วมปกติไม่ได้ท่วมใหญ่นะครับ
ครับก็ถือว่านี่เป็นข้อมูลสำคัญเลยทีเดียวนะครับ

แต่แน่นอนแล้วครับว่าพื้นที่กรุงเทพของเรามีโอกาสที่จะต้องเจออากาศแปรปวน

จับตาดีติดตามประกาศเตือนภัยอย่างต่อเนื่องนะครับ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ